เอาล่ะมาดูคดีน้องชมพู่กันบ้างนะฮะ
เมื่อวานมันมีเหตุการณ์ทั้งกรณีของกรรมาธิการ
กฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
นำโดยนายศิระเจนจาคะประธานกรรมธิการ

ไปทั้งสำรวจตรวจสอบขึ้นภูหอบแฮกเลย

หอบแฮกถึงขนาดต้องถอดเสื้อคลุมออกนะฮะชาวบ้านพัดให้นะฮะ
แล้วก็มาให้ชาวบ้านมาอยู่รวมกันที่วัดกกอก
เพื่อหวังจะเป็นกาวใจ
คุณผู้ชมฮะที่วัดกกอกในช่วงบ่ายสอง
มีทั้งแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่คุณตาคุณยายน้องชมพู่

ตั้งแต่ตอนที่แบบเป็นข่าวมาว่าแบ่งทีมกันแล้วเนี่ย
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นสื่อไหนที่จะเอาทั้งสองคนมารวมกันได้แบบนี้
และนั่งกันได้ใกล้ขนาดนี้
เพราะคุณศิระเจนจาคะขอร้องให้ทั้งคู่มานั่งใกล้กันหน่อย
และคุณศิระเจนจาคะหวังจะเป็นกาวใจ
ในการพูดคุยให้แม่น้องชมพู่คุยกับลุงพล
และให้ทั้งสองฝ่ายผูกข้อไม้ข้อมือซึ่งกันและกัน
ใช่นี่เมื่อวานนี้ฉันดูดิฉันก็ลุ้นมาก
จะมีไหมภาพที่จะจับคู่จับมือกัน
หรือว่าจะสวมกอดกันมีรอยยิ้มมีไหม
ไม่มีฮะ ยังไม่มีการจับมือ
ค่ะ ยังไม่มีการผูกข้อไม้ข้อมือซึ่งกันและกัน
อันนี้เป็นเหตุการณ์ช่วงบ่ายนะครับบ่ายสองเนี่ย
ทางด้านของประธานคณะกรรมาธิการกฎหมาย
ยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนอย่างนายศิระเจนจาคะ
ที่ไปพร้อมกับคณะเนี่ยนะครับ
หลังจากที่ตั้งแต่ช่วงเช้าไปขึ้นภูเหล็กไฟหอบแฮกกันมาแล้ว
แล้วก็ช่วงเวลาบ่ายสองก็ลงจากเขามาที่วัดกกอก
ซึ่งเป็นสถานที่รวมพลของชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอก
ในที่นี้ก็มีพ่อแม่ของน้องชมพู่
มีตามียายมีลุงพลชาวบ้านเป็นร้อยเลยนะฮะ
และนายศีระก็ให้แม่น้องชมพู่นะครับคือแม่สาวิตรี
มานั่งกับลุงพลนั่งใกล้กัน
หวังจะปรับความเข้าใจและผูกข้อไม้ข้อมือ
แต่ทีนี้ครับแต่ทีนี้ฮะ
บรรยากาศมันเป็นอย่างไรคุณอยากรู้ไหม
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าไม่พร้อมต่างคนต่างอยู่กันไปก่อน
ลุงพลบอกว่าถ้าแม่ชมพู่ไม่พร้อมก็รอให้พร้อมก่อนละกัน
สรุปไม่มีการผูกข้อไม้ข้อมือหรือจับมือกัน

เป็นไปได้ไหมว่าเมื่อกี้ผูกเสี่ยวกันเนี่ย
ไปได้ไหมพี่ขอแล้วพี่จะทำให้เรื่อง
นี้ให้น้องชมพู่ ได้รับความยุติธรรม

ไม่พร้อมเหรอนะ ต้องรอให้เวลามันนานกว่านี้ก่อนเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นค่ะ อย่างน้อยก็อยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้ก่อนนะคะ จับคนร้ายได้
ลุงพลพร้อมไหมถ้าเกิดจะคุยกับแม่น้องชมพู่อะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเป็นถ้า
ถ้าเกิดว่าเป็นการฝืนความรู้สึกของแม่ชมพู่กับครอบครัวชมพู่
ก็ต้องรอให้แม่พ่อแม่ก็พร้อมที่จะคุยก่อน

จิตใจยังอะไรไหมครับลุงพลครับ ครับ ตัวเรายังจิตใจยังอะไร

ถ้าประเด็นไหนที่ทางพ่อแม่เขาสงสัย
ผมก็จะตอบทุกประเด็นที่เขาสงสัย
นี่ดูลุงพลคือลุงพลพร้อมแหละ

ใกล้กันแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ

ว่าคุณศิระเขาแจกกระดาษอะไร

บอกว่าทั้งคู่เนี่ยพร้อมจะคุยกันเมื่อไหร่

ที่ยังไม่พร้อมจะพูดผ่านสื่อ

ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของคณะกรรมธิการ
ในการที่จะไปตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ว่าเจ้าหน้าที่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชน
ของชาวบ้านหรือเปล่านะครับ

ลุงพลก็จริงขึ้นภูกับนายศิระ
ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะ ขึ้นภูเหล็กไฟไปด้วยกันนำทางนาย ค่ะ
มีการพูดคุยกับนายศิระเหมือนกัน แล้วก็พูดผ่านสื่อเหมือนกันนะครับลุงพลเองก็ทวงถามถึงการทำหน้าที่ของตำรวจที่ถูกไปค้น
ถแล้วก็ที่บ้านพักโดยที่ตำรวจไม่มีหมายค้นมาค้น

ลุงพลบอกว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่า
รวมถึงเอาตัวลุงพลเองไปสอบปากคำ

ไปไหนมาไหนก็ถูกคนอื่นมองว่าเป็นคนร้ายที่ไปทำหลาน
ซึ่งส่วนตัวลุงพลมองว่า
ตำรวจทำเกินไปในประเด็นแบบนี้
และถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่
อันนี้ก็มีการรายงานให้กับนายศิระได้รับทราบนะครับ

ศิระรับฟังเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านทั้งหมดแล้ว
คณะกรรมาธิการจะนำข้อมูลที่ได้จากชาวบ้านทั้งหมด

แล้วก็ส่งเรื่องต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาชี้แจงกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
โดยในวันนี้เองจะมีการเชิญสื่อ
เข้าชี้แจงในประเด็นการนำเสนอข่าวน้องชมพู่
ที่รัฐสภาด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่มาพูดคุยกันแบบนี้

ทำพิธีสู่ขวัญผูกเสี่ยวตามความเชื่อของคนอีสานนะ
หลังจากที่นายศิระเจนจาคะลงพื้นที่ไป
ก็ชาวบ้านก็ให้การต้อนรับนะครับ
ระหว่างที่นั่งในพิธีหลายคนก็จับตามองเลยฮะ
พ่อแม่น้องชมพู่จะคุยกันกับลุงพลหรือเปล่า
นั่งห่างกันแค่ศอกนึงนะ
แต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้พูดคุยกัน
ในขณะที่เขามีการประกอบพิธีอยู่นะครับ
แต่ว่านายศิระพอได้มาอยู่ที่วัดกกอกได้เห็นชาวบ้าน
ศิระก็บอกว่าจากเท่าที่สังเกตนะ
ก็ชาวบ้านยังรักกันยังสามัคคี

ก็หวังให้ชาวบ้านรักใคร่กลมเกลียวนะฮะ

ก็ผูกข้อไม้ข้อมือต้อนรับทางกรรมาธิการ
ลุงพลก็ผูกข้อไม้ข้อมือต้อนรับทางกรรมธิการ
ขึ้นไปตอนเช้าของเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่านายศิราเจนจาคะพร้อมคณะไปที่บ้านกกอก

ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับคณะทำงานเนี่ยนะคะ
ซึ่งนายศิระก็ไปกับพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิช

ทีนี้ขึ้นภูกันค่ะคุณผู้ชมจะไปดูจุดที่เกิดเหตุ

ไปบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่ตอนสิบโมงเช้า
ไปแสดงความเสียใจแล้วก็ไปยืนยันการทำงาน
กรรมธิการจะทำงานเต็มที่
จากนั้นนะครับก็ไปชวนลุงพลขึ้นภู
แต่ตอนนี้ที่เขาไปบ้านพ่อแม่เนี่ยทีแรกนายศิราก็ชวนพ่อแม่ก่อนนะ

พ่อแม่ไม่ไปใช่ไหม พ่อแม่บอกว่าเดี๋ยวขอรออยู่ข้างล่างดีกว่า
ทีนี้นายศิราก็โอเคไม่ได้บังคับ
ทีนี้ก็เลยไปกับเจ้าหน้าที่ทีนี้มีลุงพลไปด้วย
ไม่ใช่แค่ลุงพลอย่างเดียวค่ะมีเจ้าปลาส้มคุณผู้ชมยังจำได้ไหม
สุนัขของน้องเนี่ยนำทางขึ้นเขาไป
แล้วก็ใช้เส้นทางที่เป็นป่าสวนยางพารา
หลังบ้านน้องชมพู่เนี่ยค่ะเลาะไปตามเส้นทาง

ต้องพักสิครับเพราะวันนั้นสูงชัน
แล้วก็ต้องปีนป่ายมันวกวนนี่
เอาจริงอากาศก็ร้อนนี่ตอนที่นายศิระนั่งถอดเสื้อ

คือคนไม่เคยเดินขึ้นภูไง
แล้วทางมันชันทางมันไกลอากาศร้อน

จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไปด้วย
ใช่ค่ะก็นั่งแล้วก็สัมภาษณ์อาสื่อ
จะคุยจะถามเรื่องอะไรนายศิราก็ตอบ
ทีนี้ก็ไปในจุดแรก
จุดที่พบของเล่นเป็นรถแบ็คโฮล

ตอนแรกเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าอากาศมันร้อน
นายศิระไปก็สวมเสื้อสีดำไปเต็มที่แต่ว่าเหนื่อยไง

เดินต่อค่ะเพราะว่าเอาจริงคุณผู้ชมด้วยความเคารพคือ
คณะกรรมการแต่ละท่านอายุก็ค่อนข้างจะเยอะ

บางคนขึ้นไม่ไหวจริงทางชันก็บอกว่า

แต่สุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นไปนะคะ ครับ
ขึ้นไปถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่
คือสักเที่ยงนะฮะก็โอ้โหร้อนอบอ้าวเลยขึ้นไปดูจุดพบรองเท้าจุดพบกางเกง
แล้วก็สุดท้ายคือจุดพบศพน้องชมพู่นะครับ
แล้วนะใช้เวลาเดินขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง
แวะพักทั้งหมดหกรอบคุณ
แล้วก็ตอนมาถึงจุดที่พบศพเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เล่ารายละเอียดให้ฟังทั้งเรื่องประเด็นของการพบศพการตัดผม
ทีนี้นายศิระเองก็เปิดเผยหลังจากที่ได้ขึ้นขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยนะคะ
คือก็บอกว่าผมขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่สามารถฟันทงได้นะ
ว่าเด็กจะขึ้นมาเองได้หรือเปล่าเด็กสามขวบอย่างน้องชมพู่เนี่ย
แต่ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วมันยาก มันเหนื่อย
เออกว่าจะขึ้นมาได้นี่ก็ลำบากนะคะ
แล้วก็นายศิระยังพูดไปถึงบุคคลรายหนึ่งที่ทำเป็นรู้ดี
และมีการนำภาพศพของน้องชมพู่มาเผยแพร่
คงรู้กันดีคนดูคุณผู้ชมก็คงเดากันออกนะฮะว่า
คุณศิระน่าจะพูดถึงคุณอัจฉริยะนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ให้ฆ่ากับคนแบบนี้
และหากไม่เคยลงมาดูพื้นที่ก็อย่าไปนั่งเทียน
สร้างเรื่องให้คนอื่นเกิดความสับสน
ดังนั้นเราก็พูดถึงนายอาชียะเลยสักนิดหนึ่งไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงนะคุณผู้ชม
เมื่อวานดิฉันก็เข้าไปดูในเฟซบุ๊ก
ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
เมื่อสิบห้าชั่วโมงที่แล้วเนี่ยคือนายอัจฉริยะเขาก็โพสต์
ก็คงจะหลังจากที่นายศิระได้พูดได้ให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยนะคะ

บอกว่าชมรมขอยุติคดีน้องชมพู่
เพื่อความสบายใจของตำรวจมุกดาหารที่คุมงานสอบสวน
ที่ชมรมติงทำไมผ่านมาเจ็ดสิบวัน
ถึงไม่สอบหมอคนแรกที่พิสูจน์ศพ
แถมยังด่าอัจฉริยะเอาใจนักการเมือง
ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบโดยทั่วกัน
สรุปคือหยุดแล้วใช่ไหมคะสำหรับคุณอัจฉริยะเนี่ยโพสต์แบบนี้
หลังจากที่มาไลฟ์คราวก่อนมันก็เลยกลายเป็นประเด็น

ทุจริตที่ชั่วร้ายเร็วซ้ำที่สุด
คือการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชน
แต่ฝ่ายที่อยู่กับคุณอาชียะเขาบอกว่าอ้าว
ชมรมก็อุตส่าห์ช่วยทำงานนะครับไม่ได้มีใครจ้างหรอก
ช่วยทำงานในการค้นหาความจริงในการคลี่คลายคดี
ในการให้พี่น้องประชาชนร่วมในการหาหลักฐาน
เพื่อให้คดีมันจบโดยเร็วมันก็เป็นความหวังดี
แต่ทีนี้พอมาเป็นประเด็นเขาก็ขอยุติไปก่อนแล้วกันนะครับ
อีกกรณีหนึ่งเรื่องของเสื้อสีส้ม
เรื่องของเสื้อสีส้มที่ทางผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอก
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีการพบเสื้อสีส้ม
ซุกอยู่ใต้ขอนไม้อยู่ในป่าไม้
ใกล้กับร่องน้ำห้วยบงห้วยบุงนะฮะ
ซึ่งอยู่บริเวณหลังสวนยางพาราของนางทัศนีเงินนามหรือว่าเจ๊พัด
เมื่อวานกลายเป็นข่าวใหญ่ว่าเสื้อสีส้มนี้
จะเกี่ยวข้องกับคนร้ายคนพาน้องชมพู่ขึ้นภูอะไรหรือเปล่า
ตำรวจได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่าเจอแล้วตรงนี้
ก็พิสูจน์หลักฐานเข้าไปดูนำเสื้อสีส้มไปตรวจสอบที่โรงพัก

พบว่าเสื้อสีส้มตัวนี้มีเส้นขนจำนวนสามเส้นติดอยู่
ไม่ระบุว่าเป็นขนคนหรือว่าขนสัตว์
จากนี้จะตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
เสื้อสีส้มน่าจะเป็นคนนำมาซุกซ่อนและซ่อนแบบรีบ
เพราะเสื้อไม่ได้ถูกยัดเข้าไปลึกมาก
และดูจากสภาพดินหรือว่าจอมปลวกที่ติดเสื้อ
น่าจะถูกทิ้งไว้มากกว่า สิบห้า วัน
จึงต้องตัดประเด็นเรื่องที่มีกระแสน้ำ
พัดพาเสื้อแล้วมาติดซอกไม้ตรงนี้

ส่วนผ้าสีขาวเศษชิ้นส่วนผ้าสีขาว
ที่มีลวดลายที่พบอยู่ใกล้กับเสื้อสีส้ม

และตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นปลอกหมอน
ซึ่งอาจจะถูกน้ำพัดพามา
แต่เพื่อความชัดเจนเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยเช่นกัน
แต่ทีนี้เรื่องเสื้อสีส้มมันมีความคืบหน้าออกมา
เสื้อปริศนานี้ที่ซุกใต้กอไผ่นี้
มีชายหนุ่มในหมู่บ้านกกอกออกมายอมรับว่าเสื้อนี้เป็นเสื้อของเขา

คืออันนี้เป็นข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าชาวบ้านมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของเสื้อส้ม
ที่เจอตรงกอไผ่เนี่ยค่ะ

ตั้งแต่ปีหกสองแล้วตอนที่ผู้ชายคนนี้มาหาหน่อไม้

แต่ทีนี้เพื่อเป็นการคลี่คลายตำรวจ
ก็ยังคงต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
จากเสื้อเส้นขนอะไรต่างที่พบในเสื้อ

มันเคยมีคนปฏิเสธเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมทางตำรวจ
ใช่คือตำรวจนักข่าวก็ไปถามนั่นแหละค่ะ
ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรีอัครพลพิมลสิริ
ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะ

ไม่เกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่

แล้วมันมีคุณจำได้ใช่ไหมที่บอกว่า
มีเด็กที่เขาอ้างว่าเห็นชายเสื้อสีส้ม
แล้วใส่หมวกบังหน้าเนี่ยอุ้มน้องชมพู่ไปเนี่ย
คืออันนี้ตำรวจบอกว่าเด็กจำผิดวัน
คือเห็นเห็นจริงแต่เห็นหลังจากน้องชมพู่หายไปแล้วหนึ่งวัน
ทีนี้ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
ก็เลยบอกว่าเสื้อส้มก็เลยไม่เกี่ยวข้องกับคดี

เพราะว่าพอไปเจอเสื้อส้มที่ซุกอยู่ใต้ตรงกอไผ่เนี่ย
ก็จะต้องตรวจสอบให้สิ้นข้อสงสัยก่อน
ครับ ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าในคดีของน้องชมพู่นะครับ

ทั้งในเรื่องของการเป็นกาวใจให้ครอบครัวของน้องชมพู่

แล้วก็เรื่องของการคลี่คลายคดีด้วยนะครับ